ก่อนที่ลีกจะเปิดวันที่เก้ากุมภา
ดังนั้นครับหลายทีมก็มีการเสริมทัพ
ครับ
ที่วันที่มีการเปิดตัวกันนะครับนอกเหนือจากแบงคอกก็จะมีเมืองทองด้วยนะครับ
โดยเมืองทองครับทำการเปิดตัวเจนรบสัมภาวดีครับ

โดยเจนรบนั้นจะได้สวมเสื้อหมายเลขยี่สิบสองนะครับ
ส่วนใหญ่นักเตะพวกนี้ก็มีสัญญาผูกพันกับเมืองทอง
แต่เป็นเยาวชนอยู่แล้วนะครับโดยเจนรบนั้นย้ายมาจาก
บีซีเทโรครับซึ่งเจ้าตัวก็ตั้งเป้าหมาย ทำผลงานให้ดีที่สุด

จากนี้ก็ยังมีการดึงตัวครับสุพรปีนากาตาโพ
กองหลังดาวรุ่งที่หมดสัญญายืมตัวจากเทโรเหมือนกัน
ซึ่งสุพรก็จะได้สวมเสื้อหมายเลขสี่
ก็ตั้งเป้าว่าจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อยึดตำแหน่งตัวจริงให้ได้ด้วย
สำหรับเมืองทองครับก็มีคิวจะลงเตะฟุตบอลโตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปครับ
ในรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองพบกับซันน่าขันวาทีมจากเวียดนาม
เกมแรกเมืองทองบุกไปชนะมาสามต่อหนึ่ง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับจะถ่ายทอดให้ชมนะครับ
สดจากสนามสุพัชลาศัยวันที่หกมกราคมปีหน้า
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเกมแข่งขันเวลา หนึ่งทุ่มตรงครับ